คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้นะคะมีแม่บ้านหอพักวัยห้าสิบสามปีท่านหนึ่งค่ะ
คือเสียชีวิตอยู่ในห้องโรคประจำตัวกำเริบ
แต่มีนกแก้วแสนรู้ที่ผู้เสียชีวิตเลี้ยงเอาไว้
คุณผู้ชมนี่ตัวนี้ค่ะเชื่อไหมคะว่ามันเกาะอยู่ที่ร่างของผู้เสียชีวิต
ไม่ยอมไปไหน เจ้าหน้าที่จะนำร่างของผู้เสียชีวิตออกไปจากห้องมันไม่ยอม
เหมือนกับจะไปจิกเจ้าหน้าที่อะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
คือห่วงแบบรักเจ้าของ ไม่รู้ว่าเจ้าของเสียชีวิตแล้วเกาะอยู่แบบนี้ ครับ
หอพักแห่งนี้อยู่ในหมู่บ้านสินทิวาธานีนะคะ
ที่อำเภอบังปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตบอกติดต่อแม่ไม่ได้
เลยบอกน้องชายให้ไปดูให้หน่อย
พอไปถึงประตูล็อกค่ะพังประตูเข้าไป

คุณแม่ก็คือนางเบนจมาสอายุห้าสิบสาม

แล้วอย่างที่ให้คุณผู้ชมดูภาพไปตั้งแต่ต้นคือ
นกแก้วสีเหลืองเกาะอยู่บนร่างของผู้เสียชีวิตแบบนี้
เนี่ยทางเจ้าหน้าที่จะไปนำร่างออกมาจะไปจับออก

ไม่ให้ใครจับตัวผู้เสียชีวิตด้วย
เจ้าหน้าที่ก็พยายามจะจับนกแก้วพยายามจะคุยกับมัน

เนี่ยค่ะเดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศจังหวะตรงนี้นิดนึงนะคะ ใช่ครับอยู่ ไม่ไปไหนเลยครับมาถึงก็เกาะอยู่กับตัวอยู่ไงอยู่ตลอดเลยครับ ต่อให้ใครเดินผ่านหรือจับก็ไม่ไป
เจ้านาซ่าค่ะนกตัวนี้
สุดท้ายทางกู้ภัยบอกเอายังไงเดียวยังไงดี

ก็มาเรียกนกแล้วก็จับมันออกไปนะคะ
นี่ค่ะ ลูกชายก็ต้องมาช่วย

ตั้งแต่ตัวมันยังเล็กยังไม่มีขนเลยค่ะ

คือเกาะหลังแม่ไปทุกที่เลยนะคะ

ลูกชายบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเลี้ยงแทน

เมืองต้นคาดว่าตัวคุณแม่ก็น่าจะมีโรคประจำตัว
แล้วก็เกิดอาการกำเริบเป็นลมหน้ามืด
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ในห้องไม่มีใครทราบ

ล่าสุดเช้าวันนี้ลูกชายของผู้เสียชีวิต

ไปรับศพของคุณแม่ที่โรงพยาบาล

นาซ่าเกาะหลังลูกชายคุณแม่ไปเลยค่ะ
ก็นำร่างของคุณแม่ไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
นาซ่าเกาะหลังอยู่ตลอด

คือลูกชายของผู้เสียชีวิตบอกว่าเมื่อคืนเจ้านาซ่าเงียบ
ซึมไม่ร้องแม้แต่นิดเดียว

คงจะคิดถึงแม่มากซึมไปเลยค่ะ
แม่ไม่อยู่แล้วมันก็แบบจากปกติมันร้องได้อะไรได้เล่นขี้เล่น มันก็กลายเป็นหงอยไปเลย เงียบเหงา เขาก็เลี้ยงมันมาตั้งแต่เกิดนะครับ ตั้งแต่มันตั้งแต่มันไม่มีคนถ้าเขาจะกินนู่นเล่นนู่นแต่นี่เขาไม่เอาเลย เป็นหงอยไปเลยนะครับ อ๋อ คือ ไม่เอาเลยเหรอครับตอนนี้คือ
หน้าที่ของลูกคืออยากตั้งใจจะเรียนหนังสือให้จบเพื่อให้
แม่ภูมิภาคภูมิใจ แล้วนกตัวนี้หนูจะหนูจะเอาไปไหนต่อ ผมก็ต้องเอามาเก็บไปเลี้ยงต่อนะครับเพราะแม่เขาคงไม่ให้ใครเขารักมากๆ
จนนาซ่าก็ไปอยู่กับลูกชายผู้เสียชีวิตค่ะ

แต่ถ้าลูกชายเขาคุ้นเคยก็น่าจะอยู่กันได้